เรื่องราวของประเพณีเทศกาลดอกลำดวนบาน
ดิฉันขอนำเสนอการแสดงแสงสีเสียงนี้เลยค่ะยิ่งใหญ่อลังการตระกาลตาจริง
จะบอกคุณผู้ชมว่าภาพที่เห็นอยู่นี่คือการซ้อมใหญ่เท่านั้นนะ
ของจริงนี่จะเด็ดดวงขนาดไหนต้องไปดูกันให้ได้ค่ะ
กับการแสดงชุดอารยธรรมแห่งศรัทธามนตราศรีพฤทเทศวร

สืบราชมคาศรีชยราชาชัยวรมันที่เจ็ด

ใช่แล้วค่ะคือเขามีตำนานยาวนานนะจังหวัดศรีสะเกด

ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ดอกลำดวนบาน

ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยก็เป็นการแสดงยามค่ำคืน

แต่กลางวันเนี่ยค่ะเขาจะมีการจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมสี่ชนเผ่า

มีการจำลองหมู่บ้านแล้วก็วิถีชีวิต
ท้อนให้เห็นถึงความเชื่อพิธีกรรมประเพณีต่าง

มีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าพื้นบ้านให้เลือกซื้อกันด้วย
ดิฉันชอบไปซื้อคล่องเดี๋ยวเคยซื้อไปฝากน้องใบตองเป็นต่างหูคล่อง

ข้องใจคล่องที่เขาไว้ดักปลา

แล้วไม่มีไก่ปิ้งเขาเปียว่าจริงแสงสีเสียงแล้วก็มี ควัน ไม่ใช่ เอออ๋อ
คือไฮไลท์งานนี้น่าจะมีการแสดงที่เหมือนกับว่ามีหลายมือนะ
เออเอาเป็นว่าสวยงามมากใครมีโอกาสไปเที่ยวนะคะ
อยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์อยู่ภายในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ เก้าถึง
มีนาคมแต่การแสดงเนี่ยจะเริ่มวันนี้นะ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมเวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป

ป้ายที่ฉันเคยไปเคยไปแสดงด้วย

คือมันจะมีวัฒนธรรมโบราณไงชาวต่างชาติอินเดียน่ะ
เขาไปทำมาหากินเอาของไปขายให้กับชาวบ้านในชุมชนดิฉันก็เป็นแขก
เป็นอินตราเดียแล้วก็เคยไปชมคือคนศรีสะเกดจะภูมิใจกับงานนี้มาก

งานประจำจังหวัดเนาะซึ่งจริงแล้วก็เราก็ห่างหายจากการจัดงานกันไปหลายปี
เพราะฉะนั้นมีโอกาสก็อยากเชิญชวนไปเที่ยวกันนะคะคุณผู้ชม